ไม้นะครับเป็นหอนลายไม้ ทางวัดของเราก็ได้คู่วัดมาเลย
สวัสดีพวก
สวัสดีครับ